ท่องเที่ยวในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าที่ไหนที่มีต้นไม้เยอะๆอากาศเย็นๆ น่าจะไปนะคะครับ ครับ อือฮึ ครับ
แต่ว่าเป็นช่วงเวลาสั้นประมาณหนึ่งเดือนก็คือจะคาบเกี่ยวช่วงปีใหม่
ปีนี้กำหนดการท่องเที่ยวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งก็เข้าไปชมได้และตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวกว่าห้าพันคนค่ะ
ในปีนี้เขามีแนวคิดเต๋อเติ่นเวิร์นวังพลังแห่งน้ำ
อยากถามคำว่าเต๋อเติ่นเนี่ยแปลว่าอะไร
สาวอีสานรู้ดี แปลว่าเที่ยวไปเรื่อยแบบเพลิน

ก็เดินไปได้เรื่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจำกัดเวลามากใช้เวลาเยอะอยู่ที่นั่น

เช่นคุณสุพัสลาไปเที่ยวเดินเต๋อเติ่นได้ไหม
แมน เว้าได้จังสิเลยสุภัสราเดินเต๋อเติน
ดูนักท่องเที่ยวนะคะชาวไทยและก็ต่างชาติจำนวนมากคาดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนค่ะ
คนชอบดอกไม้คงเดินเพลินนะเนาะ เขาจะจัด
เขาจะจัดเป็นโซนโซนบางเริ่มไปตั้งแต่เรื่องของการเกษตร
ก็จัดสวยงามแบบนี้แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร

ค่ะปีนี้อย่างที่บอกไปนะคะแนวคิดเต๋อเติ่นเวิร์นวังพลังแห่งน้ำ
ความมหัศจรรย์ของน้ำทรัพยากรแห่งชีวิตที่สร้างความผูกพันและก็วิถีชีวิตชาวอีสานท้องถิ่น ทุกๆมิติ ครับ
ตั้งแต่การดำรงชีพไปจนถึงความเชื่อประเพณีและวัฒนธรรมพร้อม ห้า จุดท่องเที่ยวยอดนิยมที่รอการต้อนรับชาวนักท่องเที่ยวนะคะ
โดยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและสัมผัสความงามของธรรมชาติควบคู่ไปกับการเรียนรู้วิถีชีวิตชาวอีสานพื้นถิ่น
ความเป็นอยู่ศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและสถาปัตยกรรมของอีสาน
เนื้อที่ทั้งหมด หกร้อย ไร่ค่ะ บริเวณภูเขาพญาปราบและอ่างเก็บน้ำลำสำลาย
ปีนี้นำเสนอเรื่องราวความมหัศจรรย์ของน้ำซึ่งเป็นทรัพยากรแห่งชีวิตที่ผูกพันกับชาวอีสานในทุกๆมิติ
แล้วก็มีการเรียนรู้ตำนานการเกิดแม่น้ำโขงภายใต้ชื่องานนะคะ
ดูภาพน่าจะอากาศเย็นเนอะอากาศสบาย
เขาก็ตั้งใจจัดในช่วงนี้นะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วเป็นพื้นที่โล่ง
ถ้าจัดในช่วงร้อนอาจจะอึดอัดเกินไปในการไปเที่ยวนะคะ
อกจากนี้มีการจัดกิจกรรมพิเศษในวันแรกของการเปิดฟาร์ม
มีนักวิ่งเข้าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน
พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันทำบุญด้วยการบริจาคเงินคนละหนึ่งร้อยบาท
เอาไปสมทบทุน โครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูน
แม้ว่าจะไปไม่ถึงพี่ตูนคือไม่ได้วิ่งผ่านโคราชเมืองโคราช
แต่ว่าเขาได้มีการรวบรวมเงินสำหรับนักวิ่งในวันแรกของการเปิดฟาร์มด้วยค่ะ